อะเรื่องของการเข้าห้องน้ำผิดชีวิตเปลี่ยนโอ้โหจาก
จากคนปกติกลายเป็นผู้บาดเจ็บสาหัสคุณนัทพงศ์อันนี้นะคะ
คนงานอายุ สี่สิบสี่ ปีก็ต้องบอกว่าโชคร้ายจริงๆนะคะ
ขอเข้าห้องน้ำบ้านยายคนหนึ่งที่เป็นคนรู้จักกัน
ยายก็ให้ข้าว ออกมาจากห้องน้ำลูกเขยยายเห็น
แล้วก็คิดว่าเป็นชู้ของภรรยาตัวเองค่ะโอ้ยเข้าไปทำร้ายร่างกาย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
เนี่ยเขาขับรถทำถนนนะคะก็ ปวดท้องจะเข้าห้องน้ำนะคะก็ไปขอคุณยายสมพรเนี่ย
เข้าห้องน้ำนะคะก็ปรากฏว่าคุณยายก็ให้ข้าว
ไม่ถามไม่อะไรเลยเอามีดฟันนายชินกรแล้วก็หลบหนีไป
โอ้โหโดนไปเต็มเลยค่ะ
ประกาศเลยค่ะบอกว่าถ้านายชินกรเป็นอะไรไปจะไม่ให้อภัยลูกเขยเด็ดขาด
ขอให้ไปจากบ้านนี้เลย ฮะ

เรามาอยู่นี่ตั้งเดือนสองเดือนน่ะ
เงาะเป็นลูกค้าเอาชีวิตมาทิ้งนะ เพื่อนพวกอะไร
สงสารมันเกี่ยวกับแม่ถ้าแม่ไม่สั่งใครเอาพริกมา
มันก็คงไม่มีปัญหาหรอก
แต่ถ้าหากไอ้นี่มันเป็นอะไรไป
ฉันก็จะไม่ไม่ให้อภัยให้ไปอยู่ด้วยกันไป

เอากับไอ้นี่ไป โอ้โหยาย

เอามีดไปฟันเขาบาดเจ็บสาหัสเลย
คือตามรายงานบอกจมูกแหว่งตาขวาถลนออกมาเลย
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ